หลังจากที่สารจังหวัดทองผาภูมิได้อ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้น
ในคดีที่นายเปรมชัยกรณสูตรกับพวก

ซึ่งทิศทางของคดีตามที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
มันไม่ตรงใจเราอะครับนะครับซึ่งซึ่ง โดยเฉพาะข้อหาเรื่อง ครอบครองซากเสือดำเนี่ย
ซึ่งมันอยู่บริเวณแคมป์เลยฮะทำไมทำแคมป์เลยทำไมมันมันถึง ถึงยกฟ้องนะครับ
รถเปรมชัย ปืนเปรมชัย ลูกน้องเปรมชัย เงินเปรมชัย
คณะทัวร์การขออนุญาตเป็นของคุณเปรมชัยหมด นี่คือเจตนาร่วมกันล่า นะครับ
ดังนั้นเราก็หวังว่าคุณเปรมชัยต้องเป็นหัวหน้าคณะ โดนโทษหนักในฐานะร่วมกันล่า
แม้ศาลจังหวัดทองผาภูมิจะอ่านคำพิพากษาจบลงว่านายเปรมชัยคือผู้ให้การสนับสนุนในการล่าเสือดำเมื่อปีที่แล้ว
แต่ดูเหมือนว่านักวิชาการหลายคนรวมไปถึงคณะทำงานของทุ่งใหญ่นเรศวร
อย่างนายวิเชียรชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรต่างยังคงแคลงใจ
ว่าเหตุใดภาพที่ปรากฏต่อสาธารณชนอย่างภาพนายเปรมชัยบนเก้าอี้สนามขณะกำลังค้างแรมในป่า
โดยมีอาหารที่ปรุงจากเนื้อสัตว์ป่าอย่างเสือดำ ไก่ฟ้าหลังเทา
กลับไปในการสืบพยานและการหาพยานหลักฐานตลอดหนึ่งปีเต็ม
หลายคนมองว่านายเปรมชัยคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการเข้าไปล่าสัตว์ในครั้งนี้
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกยึดมาตรวจสอบนั้นล้วนเป็นของนายเปรมชัยแทบทั้งสิ้น
ขณะที่เจ้าหน้าที่ทุ่งใหญ่ไปจับเนี่ย มีหม้อแล้วก็มีซุปหางเสือ
นิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่ากรมอุทยานชัดเจนว่าหาง เป็นเป็นเป็นเสือตัวเดียวกับหนังที่เราเห็นในข่าว
และเป็นตัวเดียวกับเลือด

ที่หยดเลือดที่ใบไม้ใบย่าแถวนั้น
ดังนั้นมีเสือแค่ตัวเดียวไม่มีหางอื่น
ดังนั้นถ้าคุณเปรมชัยล้อมวง
เปิบพิสดารหางเสือเนี่ยทำไม
ทำไมถึงไม่มีครอบครองอันนี้ก็กะจะมาถามพี่อัยการ

เพราะว่าอันนี้คือเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า

ต้องชี้ไปที่นิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า
ครับอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยซึ่งทั้งหมด
อย่าไปว่าศาล ตัดสินไม่ตรงกับใจเรานะครับ
ในการอ่านคำพิพากษาของศาลจังหวัดทองผาภูมิจบลง
งนายเปรมชัยได้กล่าวคำขอโทษ
ก่อนขึ้นรถยนต์ส่วนตัวเพื่อเดินทางกลับ
แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคำขอโทษที่นายเปรมชัยเปล่งออกมานั้น

ว่าตัวเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังในการล่าเสือดำ
ษครับ สนับสนุน
มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะครับ

ครับ แต่สนับสนุนเนี่ย

ก็คือโทษสองในสามของของโทษล่านะครับ

เช่นเดียวกันกับทางด้านนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด

ไม่พอใจในผลคำพิพากษา

สามารถนำกลับมาพิจารณาใหม่ได้
เพราะถือว่าขณะนี้คดียังไม่สิ้นสุด
หลายๆประเด็นที่สังคมสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ

คุณเปรมชัยศาลจังหวัดทองผาภูมิอ่า

ที่อัยการฟ้องไปว่าครอบครองซาก สัตว์ป่าคุ้มครอง
ก็คือสัตว์คุ้มครองคือเสือดำ
แต่ไปลงโทษว่าครอบครองไก่ฟ้าหลังเทาเนี่ย

ก็ขอเรียนเลยนะครับว่าการตัดสินของศาล
จังหวัด ทองผาภูมิเมื่อวานเนี่ย
ใน ทางกฎหมายถือว่าคดียังไม่ถึงที่สุด
คดีนี้ถือเป็นอาญาแผ่นดินที่แผ่นดินเป็นผู้เสียหาย
แม้ว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
จะเป็นผู้เสียหายร่วมและเป็นผู้กล่าวหาก็ตาม
แต่ไม่สามารถยื่นอุทธรณคดีเองได้
ต้องให้พนักงานอายการซึ่งถือว่าเป็นทนายความของแผ่นดิน
เป็นผู้ขออุทธรณ์ในประเด็นต่าง
แต่หากทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีประเด็นที่ยังไม่ได้ยื่นเสนอต่ออัยการ ซึ่งประเด็นนั้นสามารถทำให้มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาได้ ก็สามารถยื่นเสนอต่ออัยการได้เช่นกัน